ช่วงนี้พาไปทานของทอดอร่อยดีกว่า

หลายคนไปถึงก็ต้องซื้อ

ชื่อว่ากล้วยทอดหนีผัวค่ะ

คือไม่รู้ว่ามันอร่อยจะต้องหนีผัวมากิน
หรือว่ากินแล้วอยากจะหนีผัวไปเลย

เป็นเมนูของกินเล่นที่มีชื่อเก๋

เขาบอกว่ามันคือกล้วยแขกธรรมดานี่แหละ

เป็นเมนูขายดีของร้านแม่ประภัยนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ซอยศรีวิชัย ยี่สิบเอ็ด ตำบลมะขามเตี้ย
อุ้ยนี่บ้านเกิดคุณเชอรี่เลยนะ
ผู้ประกาศบันเทิงของเราเดี๋ยวต้องไปถามแล้วว่าเคยกินไหม

ป้าประภัยทูบทองคือเจ้าของร้าน

บอกว่าจริงเนี่ยเป็นชาวเพชรชบุรีนะ

มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี

ทีนี้เดือนที่แล้วมีปัญหา

น้อยใจผัวเลยเก็บข้าวเก็บของ
ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนที่สุราธานีลงใต้มาเลย
หมายถึงแม่ค้าหนีผัวมา

หวนกลับมาขายกล้วยทอดสูตรโบราณอีกครั้ง

หวังดึงดูดลูกค้าเอาดึงดูดได้ไหมไปฟังเสียงป้าแกเล่านะจ๊ะ ก็น้อยใจอะ พอไปถึงบ้านก็ ไม่ไป
ใจผัวกูพูดไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ขำว่าเออเดี๋ยวมาขายกล้วยกับมึงนะเออมาที่มาเลยมาเลยเก็บของเก็บของขึ้นรถจากกระเบือจะเหลือแล้วก็ เก็บเก็บอะไรที่มันเก็บได้อะในสองชั่วโมงอะ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้ที่เอาได้ก็ อ๋อหนีผัวมาขายนี่เอง
แม้จะมาแบบไม่ค่อยได้ตั้งตัวเท่าไหร่

คุณรู้ไหมว่าขายได้วันเท่าไหร่ พันห้าร้อย วันเท่าไหร่ฮะ
บาทนะโอ้เยอะนะวันละ๑๕๐๐บาทนะคุณ
แต่ดูแป้งของกล้วยทอดแล้วน่ากิน
ถามคุณป้าว่าสูตรนี้ป้าเอามาจากไหน
สูตรเด็ดสิจ๊ะสูตรเด็ดของแม่ขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว
ลับความอร่อยเมื่อสักครู่นี้เราแพนไป
ตอนที่ป้าแกเอากล้วยไปชุบแป้งคุณเห็นอะไรอยู่ในนั้นรู้ไหม
อะไรฮะ อ๋อ ถั่ว นี่แหละคือเคล็ดลับอยู่ที่ถั่วลิสงที่ผสมกับแป้ง
จนมีสีเหลืองอ่อนค่อยยกขึ้นมา
นอกจากกล้วยแล้วยังมีจำปาดะทอดด้วยนะคะ
ประภัยตกลงตอนนี้ไม่กลับหาผัวแล้วใช่ไหม

แต่ยังอยากขายกล้วยทอดอยู่ที่นี่ต่อเพราะมันขายดี

ไม่รู้ว่าง้อผัวหรือผัวง้อแต่ที่แน่ขายดีมาก นะครับ